เป็นข่าวข่าวที่ร้อนเผาแล้วมันก็อื้อฉาวข่าวข่าวจริงค่ะ
กรณีที่มีผู้โดยสารขึ้นมาบนรถตุ๊กแล้วนั่งตักกัน

ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยด้วยท่าทางด้วยเสียงร้องคือเหมือนมีเพศสัมพันธ์กัน
ทีนี้จะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวมาฟังนะคะทั้งฝั่งคนขับรถว่ายังไงค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชม บนรถตุ๊กเนี่ยผู้โดยสารคือเป็นชาวต่างชาติแหละครับ
ผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคนแล้วที่นั่งอยู่ริมขวาสุดเนี่ยค่ะ

ลักษณะเหมือนไม่ใส่กางเกงไม่ใส่กระโปรง

แล้วเอาจริงถ้าเกิดฟังเสียงมันก็จะมีเสียงอีอะอีอากันบนรถเนี่ย

รถตุ๊กเนี่ยก็เบรกกันไปให้เขาโยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
คลิปนี้ถ่ายได้โดยคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
คือขี่ตามมานี่แหละเห็นอะไรมันพิลึกพิลึกแปลก

ลก ๆก็เลยต้องถ่าย ค่ะ ใช่ แล้วก็เลย ขี่ไปเรียบข้าง แล้วก็ ถ่ายคลิปไว้เลย เออ
ค่ะคุณผู้ชมหน้าจอนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์
เกิดมาเพิ่งเคยเจอเขาทำอะไรกันบนสามล้อ
แล้วก็เป็นแฮชแท็กคุณผู้ชมลองอ่านดูนะคะ
ทีนี้ค่ะคลิปนี้เนี่ยที่ได้ยินเสียงว่าไม่ใส่กางเกงในเหรอ
อันนี้เป็นเสียงของคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็ถ่ายคลิป

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะก็ต้องตรวจสอบต่อแหละ
ทั้งคนขับรถตุ๊กทั้งผู้โดยสาร
เราได้ไปเจอกับคนที่ถ่ายคลิปนะ

เจนก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนเนี่ย

มาถึงตรงแยกนี้นายเจนคือคนเสื้อสีแดงที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่ามาถึงช่วงแยกสุรศักดิ์สาธรณ์เนี่ย
ผมเห็นตุ๊กคันนี้มีผู้โดยสารต่างชาติอยู่บนรถ
ผู้หญิงก็ทำท่าแบบโยกตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ผู้หญิงนั่งซ้อนตักผู้ชายอยู่
แล้วเขาบอกว่าตุ๊กเนี่ยนะจอดสามไฟแดง
แต่พฤติกรรมของคนผู้โดยสารยังไม่ยอมหยุดเลย
ต้องหยิบมือถือมาถ่ายเอาฟังเจ้าของโพสต์เขาเล่าหน่อยค่ะ
ตอนแรกได้ยินเสียงว่ามันเหมือนเหมือนว่าสนุกสนานเฮฮากันอะ
มันก็ขับผ่านผมไปผมก็เลยเห็น
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจเลยครับตามไปดู
จังหวะติดไฟแดงอะพี่ก็เลยเห็นว่าเหมือนผู้หญิงเหมือนถอดกางเกง

ออกมาถ่ายเสร็จนั่นก็อย่างที่เห็นนะพี่

แต่ผู้ชายมันก็เอามือปิดปิดข้างหน้า
ผมพยายามจะดูข้างหน้าไงครับมันก็เอามือปิด
แต่มันไม่เห็นผมตอนแรก ใช่ครับแล้วเขาก็สำล้อเหมือนแบบว่าเหมือนรู้อะพี่ขยับแบบว่าเบรกเบรกให้รถเป็นจังหวะ เนี่ยเขาก็
เขาก็ขี่ตามไปแล้วก็ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับ

แล้วก็เสียงเพื่อนที่อยู่บนรถตุ๊กซึ่งเป็นชาวต่างชาติ

คนขับรถตุ๊กก็เหมือนรู้เห็นเป็นใจยิ่งเบรกยิ่งโยกใหญ่เลย
แล้วนายเจนเขาบอกว่าผู้หญิงที่นั่งข้างบน
เหมือนกับไม่ใส่กางเกงในเพราะว่าเขาถกขึ้นมา
จนจะถึงเอวอยู่แล้วแล้วก็ไม่เห็นอะไร
แล้วก็คุณเจนเขาก็ขี่รถไปแล้วก็เหมือนมีเพื่อนซ้อนท้าย
เขาก็คุยกันเองนั่นไม่ใส่กางเกงหรือเปล่า
นั่นทำอะไรกันหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพอเราได้คุยกับเจ้าของโพสต์แล้วครับ
มันมีเจ้าของรถตุ๊กคันนี้ด้วยนะ
เจ้าของนะคุณผู้ชมเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่คนขับนะ ใช่ค่ะเจ้าของรถเนี่ยคือนางพรศรีนวลศรี
ก็บอกว่าเพิ่งรู้จากข่าวเหมือนกันแล้วพอดูทะเบียนรถ
ก็ยืนยันว่าเป็นรถของนางพรศรีจริง
นางพรศรีให้ข้อมูลค่ะ บอกว่าตุ๊กๆคันนี้จะมีคนขับสองคน
แบ่งกันกะกลางวันกับกลางคืน
ส่วนคนที่ขับช่วงเกิดเหตุเป็นหลานของฉันเอง
ปกติจะออกรถช่วงค่ำแล้วก็วิ่งรถอยู่แถวพวกศรีลมพัดพงตรงนี้

ส่วนผู้ชายที่อยู่ในรูปที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้หน้าจอเนี่ยนะคะ
คือคนขับรถตุ๊กเนี่ยคนนี้
ใช่ค่ะคือป๊อกแป๊กเพราะว่าช่วงหัวค่ำเมื่อวานเนี่ย
ป๊อกแป๊กมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพราะว่าตำรวจสนยานาวาเนี่ยก็เรียกป๊อกแป๊กมาสอบปากคำ
แล้วก็มีวัยรุ่นที่ถ่ายคลิปด้วย

เขาก็บอกว่าไอ้ตอนที่เห็นบนรถนั้นน่ะ
ผู้โดยสารเขาไม่ได้มีเซ็กกัน

มันเป็นการแบบล้อเล่นสนุกสนานแค่นั้นเอง
คือผมก็ขับไปแล้วก็เบรกเขาก็สนุก

คือป๊อกแป๊กเขาบอกว่าเขาก็รับผู้โดยสารแบบนี้มาเยอะ
ยิ่งเวลาที่ไปดื่มไปสังสรรค์กันมาแล้วรับดึกดื่น
แล้วก็จะยิ่งคึกเวลาที่รถตุ๊กของเราขับมัน

เห็นคือเขาไม่ได้มีเซ็กกันแน่นอน

แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ที่เขาจับมือกัน
คือจับมือกับคนถ่ายคลิป
ค่ะคนถ่ายคลิปกับคนขับสามล้อ

ก็คงบอกนั่นแหละบอกว่าสิ่งที่ทางคนถ่ายคลิปเออเข้าใจ
เข้าใจผิดนะพี่จริงไม่ได้เป็นแบบนั้น
ผมยืนยันเพราะผมเป็นคนขับรถสามล้อคืนนั้นเอง

มองไม่ได้เห็นในมุมเดียวกับที่คนขี่รถจักรยานยนต์เขาเห็น

คือคนขับจริงอาจจะไม่เห็นอะไร
เอางี้เอางี้งั้นดิฉันอยากให้คุณอะ

ผมว่าเขาใส่อยู่ครับกางเกงมันสั้นครับ

และที่ขับจึ๊กจักจึ๊กจิ๊ก
ใช่แล้วก็บนรถเนี่ยป๊อกแป๊กบอกว่าไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้มีการร้องเพลง
แต่ไอ้ร้องเนี่ยคือในคลิปเนี่ยคือเขาก็เขาก็ร้องกันเองอะ ค่ะ
เขายืนยันแบบนี้ ซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องนี้ถึงรองโฆษกถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เลยนะว่าผมดูคลิปแล้วพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ต้องบอกก่อนนะเป็นชาวญี่ปุ่นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
คือเข้าข่ายผิดฐานกระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนันมีโทษปรับ ห้าพัน บาท
แล้วก็บอกว่าอาจจะมีการติดตามกลุ่มนักท่องเที่ยวดังกล่าวมาสอบปากคำด้วยนะครับ